แต่วันนี้หลวงพ่อคือฮากว่าค่ะ
หลวงพ่อขึ้นป้ายคนก็บอกแม่มันเป็นช่วงที่แบบหาเสียงอบตกันอยู่พอดี

จากกรณีที่โลกออนไลน์มีการเผยแพร่นะครับ
ภาพคล้ายป้ายหาเสียงอบตนี้เป็นพระ
คนก็เลยอ้าวเดี๋ยวนี้พระจะมาหาเสียงกับเขาด้วยเหรอ
แต่คือคนเราอ่านกันแป๊บหนึ่งคือ
โปรดเลือกทอดกระถิ่นที่วัดนี้นะ

แต่โปรดเลือกทอดกระถิ่นวัดนี้แต่ตรงนั้นน่ะ
เป็นป้ายประชาสัมพันธ์ของวัดป่าแสนกลางจังหวัดสุรินทร์
โดยในป้ายปรากฏภาพพระสงฆ์รูปหนึ่ง
พร้อมระบุข้อความว่าวันพุธที่สิบพฤศจิกายนโปรดเลือก

ทอดกระถิ่นวัดป่าแสนกลางโปรดให้โอกาสอัตมาพระสังจันทวโส
ได้สร้างสาราให้แล้วเสร็จนั้น เป็นกระแสขึ้นมาเลยเป็นกระแสขึ้นมา
ล่าสุดเนี่ยหลวงพ่อพระสังเนี่ยท่านก็อายุหกสิบห้าปีแล้ว
จริงแล้วท่านรักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยเป็นบุคคลที่อยู่ในป้าย
พระลูกวัดเป็นคนออกแบบ เพื่ออะไร

โดยได้จัดทำป้ายโฆษณาเชิญชวนขึ้นมาสองป้าย

พระลูกวัดที่ออกแบบคือพระสมวง
กล่าวว่าสำนักสงฆ์เนี่ยอยู่ในพื้นที่ป่าช้า
เมื่อก่อนเนี่ยมีพื้นที่เก้าไร่จนมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ทำกฐินรวบรวมได้เงินจำนวนนึงก็เลยซื้อพื้นที่อีกแปดไร่รวมเป็นสิบเจ็ดไร่มีพระจำวัดอยู่ห้ารูปแล้วก็พระสังเนี่ยนะท่านก็รักษาการเจ้าอาวาสนั้นน่ะท่านมีแนวคิดจะสร้างศาลาใหม่จึงได้คิดจัดทำกฐินขึ้นโดยอาตมานั้นก็ขอได้คิดทำป้ายออกแบบพอดี
มาก็บินทบาทค่ะ เห็นป้ายหาเสียงเยอะเยอะ ถูกต้องไหม อืมได้ไอเดียนะ
อัตมาก็เลยได้ไอเดียจากป้ายหาเสียงอบตนั่นแหละนะก็คิดว่า
แปลกดีเพื่อให้ญาติโยมท่านก็พูดตรงนะว่าเพื่อให้ญาติให้โยม
ให้พุทธศาสนิกสะดุด สะดุดสะดุดตาของญาติโยมปรากฏท่านบอก
แม่ผลตอบรับออกมาดีหลายคนสนใจมีคนเนี่ยหันมาสนใจทำบุญ
เพราะบางคนบอกอยากสะดอกเคาะด้วยการสร้างสาราแล้วที่วัดก็แบบว่า
เป็นพื้นที่อยู่ในป่าชงป่าช้ามาก่อนด้วย
ขนาดเนี้ยยอดเงินร่วมทำบุญเนี่ย
เป็นเงินสดประมาณ สองถึงสามพัน บาท

ท่านก็เลยฝากว่าอยากเชิญชวนประชาชน
ที่มาทำบุญทำกระถิ่น
หากญาติโยมท่านใดไม่สะดวก
แต่มีจิตศรัทธาอยากร่วมสร้าง สาราเนี่ย
ธนาคารกรุงไทยฮะสาขาสังขะ หกเจ็ดสองขีดสาม
ขีดศูนย์เก้าเจ็ดแปดเจ็ดขีดสี่นั่น

เนาะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ สด